สำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับโดยสารอุทธรณ์ก็พิพากษายืนให้ยกฟ้อง
กับพวกรวมห้าคนนะครับในคดีที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันอุ้มฆ่า
นักธุรกิจชาวซาอุดีอาราเบียครับ
สารอาญารัชดาอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์ในคดีที่
พนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษหนึ่งเป็นโจทยื่นฟ้อง
พลตำรวจโทสมคิตบุญถนอมอดีตเจรตำรวจพันตำรวจเอก
สอนรักหรือว่าสมชายจูสนิทนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรศพเมยจังหวัดแม่ห้องศร
พันธุ์ตำรวจเอกประภาษณปิยะมงคล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี
พันธุ์ตำรวจโทสุรเดชอุดมดีครับ
แล้วก็จ่าสิบตำรวจประสงค์ทองรัง
เป็นจำเลยที่หนึ่งถึงห้าในฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
เพื่อปกปิดการกระทำความผิดอื่นของตน
และเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นความผิดทางอาญาที่ตนได้กระทำไว้
ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
จากกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันอุ้มฆ่านายมูฮัมหมัดอัมรูไวลี
นักธุรกิจชาวซาอุดีอาราเบียและเชื้อพระวงศ์

ซึ่งคดีนี้สารชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย

เนื่องจากพยานโจทย์ยังไม่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ
เชื่อว่าจำเลยทั้งห้าคนนั้นไม่มีความผิด
ยังไม่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ

เพราะเป็นการกรอบกู้ศักดิ์ศรีข้าราชการตำรวจที่ตนกับผู้ใต้บังคับบัญชา
ถูกกล่าวหามาตลอดเจ็ดปี
ทางนี้ยังคงเดินหน้าฟ้องคณะ
ซึ่งเป็นคณะทำงานสอบสวนอายการที่ฟ้องตนเอง
เป็นจำเลยในคดีนี้ด้วยครับ